เวลาจะซื้ออะไรโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย

ไม่ใช่ว่าไปตามตลาดนัดเอาไปซื้อราคาถูกมา

คนนี้เขาซื้อมาแล้วเขาก็ชาร์จไว้หลังตู้เย็น

เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวเอง แคท สำรองระเบิด นนชาร์จอยู่นนได้ยินเสียงระเบิดแป๊ก ระเบิดดังตั้มตั้มก่อนทีแรกนนก็เข้ามาดู นนเห็นควันขึ้น นนก็รีบสลัดออกไปกลาง
ห้อง แล้วควันมันยังไม่ไม่ไม่หยุดเว้ย ควันมันยังไม่หยุดหนูก็ถอยมา สักพักหนึ่งระเบิดดัง ลั่นเลยอะ หนักกว่าเดิมอีก อันตรายมากเลยเนี่ย โอ้โห ของแคทเนี่ย โอ้โหเนี่ยแล้วตอนพาไปดูตรงตู้เย็นนะคุณนะ
แรงระเบิดของแบตเตอรี่เนี่ยมันระเบิดจนทำให้ประตูตู้เย็นเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าโดนคนโอ้โหทะลุเนื้อแน่

แต่โชคดีเหลือเกินคือลูกเมียเขาไม่ได้อยู่ด้วย
แล้วตัวเขาก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วนักข่าวของเราไปที่บ้านของเขาเลยที่นครปฐม
ตอนนักข่าวของเราไปถึงที่บ้านเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี่
ตอนนักข่าวไปเดี๋ยวไปดูนะที่พื้น
คุณผู้ชมเห็นไหมนั่นน่ะไอ้คราบเขม่าวดำเนี่ย

ตรงประตูตู้เย็นนะซึ่งจริงมันก็แข็งอยู่นะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเป็นรอยยุบไปเลยเนี่ยนะคะ บุบอย่างนี้เลย
ซึ่งไปเจอกับคุณอานนท์ป้อมน้อย
ก็เล่าให้ฟังว่าผมมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่
ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่ม
พี่ผมออกไปได้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
บึ้มเสียงมันดังเลยแต่ว่ามันไม่รุนแรงนะ
มันเหมือนกับลูกโป่งแตกอะตอนผมเข้ามาดูผม
คือตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้ามาดูเพราะผมยังไม่ได้เอกใจอะไรไง
แต่พอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละโอ้ย
ควันสีขาวนี่ฟุ้งเต็มห้องเลย
แล้วเห็นเป็นประกายไฟมันกำลังจะลุกขึ้นที่สายไฟแล้ว

แล้วห้องเช่าเราก็เลยถามว่าคุณอานนท์ห้องนี้มันมีระบบตัดไฟ
มันมีแบบอุปกรณ์ป้องกันอะไรไหม

คือถ้าผมเข้ามาช้ากว่านี้อีกหน่อยเดียวเนี่ยนะไฟไหม้แน่
จนมันหลุดออกมาจากไฟตรงนั้นนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเสียงตู้มมันขึ้นมาอีกรอบนึง

ไม่ได้เนี่ยร้อนมากเลยเนี่ย มันก็จะมีพวกกระเป๋า กระเป๋าวาง วางไว้อยู่ข้าง
ผมชาร์จทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที

สี่ทุ่ม จะทำธุระสามสิบนาทีผมก็เข้ามาครับ
จากนั้นก็มีไฟลุก
แต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยมันจะมีเสียงดังระเบิดก่อนหนึ่งรอบ
ผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็พยายามตั้งสติ
พยายามดึงแต่ดึงไม่ได้มัน
ผมก็ดึงปุ๊บผมก็ปัดมากลางห้องเลย
ผมปัดปุ๊บ มันก็ยัง ไม่หยุดก็ถอยมาถอยมาปุ๊บ

ระเบิดดังปั้ง

แล้วคุณอานนท์บอกว่าหลังจากนี้ผมไม่เอาอีกแล้ว
ผมจะซื้ออะไรต้องดูที่มันได้มาตรฐานมอก
เพราะเนี่ยซื้อที่ตลาดนัดมาราคาไม่เท่าไหร่เอง
แล้วคิดดูถ้านั่งอยู่ตอนที่มันระเบิด

จะซื้ออะไรเนี่ยดูที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ คุณผู้ชม